หล่อคนนี้กันดีกว่านะโอบโอบนิธิค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งแล้วล่ะมั้ง
เพราะว่าตอนนี้เขาหันมาจับใหม่ปล่อยซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถนะหลายฟังก์ชัน
ใช้งานได้เยอะหลายทุกทางหันมาจับไมค์ร้องเพลงแบบเต็มตัวแล้ว
ตอนนี้เชื่อว่าใครที่ได้ฟังเสียงร้องของโอบนิธิ
เสียงดีจริงด้วยจากความชอบแล้วก็รักในเสียงเพลงค่ะ
พอมีโอกาสโอบบอกว่าก็คว้าเอาไว้เลย
ลุยทางนี้เต็มตัวค่ะปล่อยซิงเกิลเพลง
ต่อให้เธออยู่ไกลไปลองหาฟังกันดูนะ

เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงเอาจังมากพี่

เพราะว่าแฟนเขาร้องเพลงเพราะไงน้องมะปรางนะ

เห็นว่าจะมีการเตรียมทำเพลงออกมา

งานนี้โอบบอกว่าเอาจริงมีลุ้นนะพี่

เขาก็บอกว่าแข็งแรงดีแฮปปี้ดีอยู่นะครับ

ยังอยู่แบบว่าในเส้นทางของการเป็นแฟนกัน
ขอจัดการภาระของตัวเองให้ดี

ต่อไปให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ เป็นศิลปินท่านหนึ่งดีใจที่แบบว่าเออวันหนึ่งที่เรามีซิงเกิลออกมาจริงๆแล้วคนแบบเอ่อให้การตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าปรางก็เสียงดีอยู่แล้วหลายคนมองว่าเราน่าจะต้องมา collab กันอะเออ ครับก็อาจจะมีในอนาคตถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ มอง step อนาคตไปมากขนาดไหน อะถามอีกแล้วเรื่องเนี้ยโดนตลอดเลย เราก็เข้าใจทุกคนนะ โดนตลอดเลย

มันกลายเป็นว่ามันแบบ คนโดนถามว่าเออมันถูกจับจ้องว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะสักทีนึงว่า
อะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราพร้อมเราบอกเอง

เออตอนนี้เขาคบกันอยู่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว

เออนะคะเป็นเรื่องของแบบเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นไปละกันนะคะ

ถ้าโตแล้วนะคะก็ต้องดูแลตัวเองเหมือน